จะมีในกรณีที่สมมุติเราชอบไปเล่นในคอมพิวเตอร์

คนก็จะไปเห็นแล้วก็ไปพิมพ์แทนเราได้ แต่อันนี้เนี่ย

เปล่าสิไปทวงค่าห้องของผู้พักอาศัย
เออแสดงเป็นแสดงตัวเป็นเจ้าของ

จากนางนวรัฐอายุสี่สิบเก้าปี
เธอเป็นผู้จัดการอาคารหอพักนะครับ

บอกว่าเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
นำหลักฐานเข้าแจ้งความให้ดำเนินคดีกับผู้หญิงคนนั้น
ค่ะ นะฮะที่ยืนอยู่ นะครับ
เป็นคนที่ปลอมไลน์ของเธอนะครับ
แล้วเข้าไปใช้แล้วเอาไปแชท
กับใครไม่แชทไปแชทกับผู้พักอาศัยในอาคาร
แม้แต่หัวหน้างานของเธอเนี่ยนะครับ
ยังถูกทวงค่าเช่าเลยนะฮะจำนวน สี่พัน บาท
โดยกล้องวงจรปิดจับภาพนะครับผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ
ทำทีมาติดต่อขอเช่าห้องสอบถามรายละเอียดนั่น
สอบถามรายละเอียดหนี้แล้วก็แจ้งจำนวนเงินค่าเช่ากับค่าประกันห้อง
บาทซึ่งระหว่างที่คุยกันเนี่ย
หญิงคนนี้ก็ขอเบอร์โทรศัพท์ของผู้เสียหาย
บอกพี่ขอแอดไลน์หน่อยนะหลังจากนั้นผู้หญิงคนดังกล่าวก็อ้างบอกว่า
โอนเงินมาแล้วนะแล้วก็ส่งสลิปการโอนเงินจำนวนดังกล่าวเนี่ย
ส่งมาในไลน์แล้วนะ ตรวจสอบจำนวนเงินที่เข้ามาในบัญชี
ไม่ใช่ แปดพันห้าร้อย ครับ เข้ามาบาทเดียว เข้ามาบาทเดียว
จึงพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้นแต่เจ้าตัวบอกว่าขอขอตัวกลับก่อนนะ
มีธุระ หลังจากนั้นไม่นานเธอก็ไม่สามารถใช้ไลน์นี้ได้อีกเลยฮะ
กระทั่งผ่านไปประมาณ สองสาม ชั่วโมงครับได้รับแจ้ง
ใช้ไลน์ไปทวงค่าเช่ากับผู้พักอาศัยหลายรายเลยนะ
แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นยังมีไลน์ของเธอเนี่ย
ทักไปหาหัวหน้างานเพื่อทวงเงินด้วย
นี่แหละครับผู้พักอาศัยคนหนึ่งครับ
คุณผู้ชมเอกใจถึงความผิดปกติในลายดังกล่าว
จึงทำทีตอบแชทไปบอกว่าจะโอนเงินให้
แล้วก็โอนไปบาทนึงอันนี้มีไหวพลิบ

จะได้ทราบชื่อบัญชีทราบหมายเลขบัญชี
นั้นก็เอาหลักฐานมาให้เธอไปแจ้งความครับ มีลูกค้าผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา เดินเข้ามาบอกขอจะเช่าห้อง
พี่ก็เลยบอกว่าโอนแค่แปดพันสองนะคะเงินประกันแล้วก็ค่าห้อง
แล้วเขาก็เลยบอกว่าหนูโอนแล้วทำไม่เด้งเหรอคะพี่
งั้นก็เขาก็ให้หลักฐานมา
ส่งไลน์ปรากฏไลน์พี่มาเด้งเขาก็ส่งมาให้ก็ยังพี่ยังมีไลน์อยู่
พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวโทรเช็คบัญชีว่าทำไมสลิปแปลก
งั้นพี่โทรเช็คไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูออกไปเอาบัตรประชาชน
แล้วลูกพอเขาออกไปห้านาที
บัญชีก็โทรมาว่าเงินเข้าแค่หนึ่งสตางค์พี่นา
แล้วหลังจากที่บัญชีคุยเสร็จไลน์พี่หลุด
พี่ก็งงว่าเอ๊ะลายหลุดหายไปไหน ประมาณสิบนาที
คุณผู้ชมครับสำหรับเลขบัญชีดังกล่าวนะฮะ
ชื่อบัญชีคืออนงนะครับ
ตอนนี้พนักงานสอบสวนเตรียมยื่นขอตรวจสอบ
ไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีแล้ว
นี้เชื่อว่าผู้ก่อเหตุไม่ได้ลงมือเพียงคนเดียวหรอก

จึงฝากเตือนไปยังประชาชนนะครับ
ที่ใช้แอปพลิเคชันต่างระวังหน่อยจะส่งข้อมูลส่วนตัวให้กับใครเนี่ย
ให้กับคนอื่นไม่อย่างนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อแบบนี้ได้
คุณตำรวจเมื่อกี้เราสามคนหันมาคุยกันตอนปล่อยเสียง
ถ้าจับได้นะเค้นถามหน่อยว่าตอนแอดไลน์ไปแล้วเนี่ย
ไปแฮ็กยังไง ไปแฮ็กยังไงถึงแฮ็กได้ วิธีการอะนะ
เพราะว่าในการแอดไลน์เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของเราทั่วไปนะ
เวลาเราจะไปติดต่อสื่อสารกับใครขอข้อมูลกับใครเดี๋ยวนี้
น่าสนใจ น่ากลัวเหมือนกัน